การล่วงละเมิดทางเพศนะคะก่อนหน้านี้ค่ะใช้คำว่าลุงแล้วกันนะคะ
ลุงล่วงละเมิดทางเพศหลานสองคน
เพราะว่าเป็นการขอไปเลี้ยงนะคะเด็กสามขวบและเด็กสิบเอ็ดขวบ
จากนั้นแม่นำเด็กทั้งสองคนนี้เข้าไปแจ้งความ
แต่พอแจ้งความเสร็จแล้วถูกคมคู่
บอกว่าอยากให้ถอนแจ้งความก็เลยเข้าร้องเรียนอีกครั้ง
กับรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
เพราะว่าเขาบอกว่าลุงเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ระดับพอส่วนนะในหน่วยราชการแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่

ซึ่งเมื่อวานนี้เองนะคะหลังจากที่แจ้งความไปละหนึ่งครั้ง

ซึ่งผู้ปกครองเด็กหญิงอายุ สิบเอ็ด ปี
เดินทางไปร้องเรียนกับพลตำรวจตรีมนตรีสัมบุญนานนท์รอง

หลังจากที่เขาแจ้งความบอกว่าถูกพี่เขย
ซึ่งเป็นลุงของหลานเนี่ยนะคะ
ล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวอายุสิบเอ็ดปี
มีผลตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปตรวจค้นที่บ้านพักข้าราชการ
เนื่องจากพี่เขยนี่มีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ
หน่วยงานราชการแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ
ทำให้พันรยาซึ่งเป็นพี่สาวของตัวเอง

กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคห้าก็เลยพาแม่เด็ก
เข้าสู่กระบวนการคุ้มครองเพื่อเพิ่มความปลอดภัยค่ะ ครับ
น้าสาวของเด็กสองคนเล่าให้ฟังว่าอะไรรู้ไหมคุณ
บอกว่าลุงเขยซึ่งเป็นสามีของพี่สาว

เอาไปพักอาศัยที่บ้านพักในหน่วยงานราชการกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะ
บอกจะส่งเสียเลี้ยงดูได้สี่เดือน
แล้วอาศัยช่วงเวลาระหว่างที่พี่สาวซึ่งเป็นภรรยาพี่เขยไม่อยู่บ้าน
ล่วงละเมิดทางเพศทำอนาจารย์เด็กหลายครั้ง
เกิดเหตุล่าสุดคือ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
ข่มขู่เด็กนะห้ามไปบอกใคร

เด็กวัยสิบเอ็ดขวบลูกตัวเองมีอาการซึมเศร้า

จึงถามเด็กเด็กก็เลยตอบว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วก็บอกว่าน้องสาววัยสามขวบเนี่ย
อาจจะถูกทำอนาจารย์หลายครั้ง
ระหว่างที่ลุงเขยคนนี้อาบน้ำให้ด้วยซ้ำ

ฟังเสียงน้าสาวเขาเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะ

มามาซักกับทางร้าน

แล้วทีนี้ก็คือเขาก็คุยหลานเขาก็กลัว
ก็ก้มหน้าเราก็ไปดูแล้วเราก็บอกว่าเนี่ย

แล้วก็บอกว่าจะมาป้องกันทำไมอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็มาตำหนิหลาน
ว่าไปทำอะไรกับใครที่ไหนไหมเนี่ยค่ะ
ที่มันอยู่ในความดูแลของเขาก่อนหน้า
แล้วบอกว่าทำไมทำอะไรไม่ปรึกษากันก่อน

คือหลานเราถึงขั้นนี้แล้วอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจของเด็กเป็นยังไงบ้าง อะไรนะคะ

ตอนนี้น้องแย่มากค่ะ
น้องคือวิตกกังวลหวาดกลัว
น้องจะกลัวพี่สาวคนที่เป็นป้านี่มากเลยค่ะ
เขาพูดคือขู่บังคับ
ก็คือว่า คือเราให้ดูว่าเนี่ย
หลักฐานมันคืออะไรตรวจร่างกายแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ

ก็พี่เขาก็บอกว่า มาถามที่ร้านอีกทีหนึ่ง

ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ได้ท้อง แสดงไม่ท้องใช่ไหม
คือเรื่องนี้ตัวป้าที่เป็นภรรยาของลุงเขยเนี่ยนะ
ล่วงละเมิดทางเพศบอกว่านี่เป็นเรื่องในครอบครัว
ทำไมต้องไปถึงมีข่าวคราวขนาดนี้
แต่ว่าตัวน้าสาวเขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว

เรื่องมันมาขนาดนี้แล้วก็ต้องแจ้งความสิ

ซึ่งตำรวจภูทรภูพิงราชนิเวศนะคะ
เจ้าของคดีบอกว่าขณะนี้ตำรวจยังไม่สามารถ
อนุมัติศาลขออนุมัติศาลจังหวัดเชียงใหม่
ออกหมายจับผู้ที่ถูกกล่าวหาได้
เพราะว่าอยู่ระหว่างการรอผลตรวจร่างกายยืนยันจากแพทย์
รอการสอบปากคำผู้ปกครองและสอบปากคำเด็ก
ส่วนผู้ถูกกล่าวหานะคะก็คือลุงเขย
ตอนนี้ประสานผู้บังคับบัญชาไว้แล้ว
หากมีหลักฐานที่ชัดเจนแล้วก็ได้รับหมาย
เรียกมาจากตำรวจเขาบอกว่าจะให้ผู้บังคับบัญชา
พาไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนค่ะ